ซึ่งมีผู้ที่ตกเป็นจำเลยแล้วก็ถูกดำเนินคดีกันอยู่หลายคนด้วยกัน
หนึ่งในนั้นคือดาราสาวชื่อดังคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดช
รวมทั้งคุณแม่แล้วก็พี่ชายของเธอด้วย ค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดณขณะนี้นะครับทันทสถานหญิงกลาง คลองเปรม
วันนี้เนี่ยสารอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวคุณพิงกี้แล้วนะครับ
หลังจากทนายความไปยื่นคำร้องขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการยื่นขอประกันตัวเป็นครั้งที่สาม
นี่เป็นภาพที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งอยู่ในระหว่างการรอขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องทางเอกสาร
เมื่อทำขั้นตอนทางเอกสารเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็คงจะได้เดินทางออกมา
ค่ะ ข้อมูลล่าสุดจากทางอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ก็คือนายอายุสิทธพันธ์สิทธพันธ์นะครับอาสินทบพันธ์นะครับ
บอกว่าขณะนี้กำลังรอหนังสือเอกสารปล่อยตัวพิงกี้จากทางสารอาญา
ซึ่งคาดว่าเอกสารดังกล่าวจะมาถึงทันทะสถานหญิงกลางพร้อมกับตัวผู้ต้องหา
ผู้ต้องขังในช่วงค่ำซึ่งตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารคำร้องและเงื่อนไขต่าง
ก่อนจะพิจารณาปล่อยตัวในช่วงค่ำวันนี้ ซึ่งในเบื้องต้นพบว่า
พิงกี้สาวิกาชัยเดช ไม่ต้องใส่กำไร อี เอ็ม นะครับ โดยสารท่านมีเงื่อนไขอยู่ในการให้ประกันตัวชั่วคราว
แล้วก็ไม่มีคุณแม่นะฮะค่ะก็คือคุณพิงกี้คนเดียวนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะกำลังรอกันอยู่นะ
มีภาพก่อนหน้านี้นะครับที่ รถเนี่ย ได้นำตัว
คาดว่าจะเป็นรถที่นำตัวคุณพิงกี้มาจากทางศาลนะฮะ
เมื่อช่วงค่ำก่อนหน้านี้ พร้อมเงื่อนไขนะครับก็คือห้ามเดินทางอ
ซ้ายมือนะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับที่ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้
ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับท่านอายุสินทบพันธ์นะครับ
ที่บอกว่า ทางทันทะสถานหญิงกลางก็ต้องรอเอกสารปล่อยตัว
ดาราสาวพิงกี้ จากทางศาลอาญา ซึ่งคาดว่าจะมาถึงพร้อมกับตัวผู้ต้องขัง
ค่ะ นี่ จากนี้ก็กำลังรอขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องของ
การตรวจสอบเอกสารต่างอยู่ แล้วเดี๋ยวก็คงจะออกมาจากทัณฑสถานหญิงกลาง
ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่วันนะครับ
ถ้านับเวลาตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา วันนั้น
อายการสั่งฟ้องจำเลยในคดีฟอเร็กซ์ สาม ดีนะครับ
หลายคนด้วยกันนะฮะซึ่งก็มีทั้งคุณพิงกี้
คุณแม่แล้วก็พี่ชายด้วยนะครับแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหา
หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันช่อกงประชาชนนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวให้การปฏิเสธนะฮะแต่ว่าศาลไม่ได้ให้ประกันตัว
ในชั้นการต่อสู้คดีนะครับโดยทนายความของคุณพิงกี้
เคยยื่นขอประกันตัวมาสามครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็คือยี่สิบห้าพฤศจิกายน
ทนายความยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดสามล้านบาท
ซึ่งสารยกคำร้องเนื่องจาก เห็นว่ายังไม่มีความจำเป็น
ต้องเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม จนกระทั่งวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พฤศจิกายนทนายความของคุณพิงกี้
ยื่นคำร้องขอประกันตัวคุณพิงกี้อีกรอบหนึ่งพร้อมกับวางหลักทรัพย์เป็นแคชเชียร์เช็ค
จำนวนห้าล้านบาทให้สารพิจารณาเพื่อยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วศาลท่านก็มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้
พร้อมกับกำหนดเงื่อนไขเอาไว้นะครับก็คือห้ามยุ่งเหยิงกับพยาน
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ หากจะเปลี่ยนถิ่นที่อยู่
ต้องแจ้งต่อสารภายในเจ็ดวัน และต้องรายงานตัวต่อสารทุกเดือนนะฮะ
แล้วนี่ก็เป็นขั้นตอนที่รอการปล่อยตัวออกมานะฮะ
กำลังรอขั้นตอนทางเอกสารอยู่นะครับ นี่เป็นกรณีของคุณพิงกี้นะ ใช่ค่ะคือทางศาลอาญาท่านพิจารณาแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านพิจารณาแล้ว
เห็นว่าคุณพิงกี้ให้การปฏิเสธยืนยันในชั้นตรวจพยานหลักฐาน
ว่าเป็นเพียงแค่นักลงทุนค่ะ และมีพยานให้คุณพิงกี้ถึงแปดปากด้วยกัน ครับ
บวกกับวงเงินที่เป็นหลักประกันน่าเชื่อถือ
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีนะคะ
รายละเอียดก็เป็นอย่างที่พี่อุ๋ยได้เล่าไปเมื่อสักครู่ค่ะ
แต่ว่าไม่มีรายชื่อของคุณแม่คุณพิงกี้ นะฮะวันนี้จะเป็นคุณพิงกี้คนเดียวนะครับ ค่ะ
ส่วนทางพี่ชายก็จะอยู่ในส่วนของเรือนจำของทางฝั่งของผู้ชายนะฮะ
คุณพิงกี้นี่เป็นจำเลยที่เจ็ดนะครับในรอบที่ถูกสั่งฟ้องไปพร้อมกับคุณแม่และพี่ชาย
คุณแม่เป็นจำเลยที่แปดนะฮะ ตามรายงานเอกสารที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ทนายความของจำเลยที่เจ็ดและจำเลยที่แปด ได้แถลงร่วมกันว่าจำเลยที่เจ็ดและที่แปดนะครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการของจำเลยที่สองและสามก็จะเป็นทางบรรดาผู้บริหารทั้งหลาย
เป็นผลตอบแทนจากการลงทุนเท่านั้นไม่เคยได้ประโยชน์ผิดแปลกแตกต่างจากปกติ
หรือได้รับผลตอบแทนจากคำแนะนำในการเชิญชวนผู้อื่นนี่นะฮะ แล้วก็ขอสืบพยานเพิ่มอีกแปดปากใช่ไหม

ซึ่งสารท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขอย่างที่บอกไป
เดี๋ยวรอคุณพิงกี้ถ้าได้รับการตรวจสอบเอกสารปล่อยตัวออกมา
เราจะมีภาพให้ท่านติดตามตลอดอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ดารานักแสดงหนุ่มพระเอกชื่อดังกระทิงขุนนรงค์
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ทราบข้อมูลนะครับว่าในผังผู้ร่วมลงทุนอีกส่วนหนึ่งอีกล็อตหนึ่ง
จะมีชื่อของกระทิงขุนนรงค์อยู่ด้วยนะครับ
เป็นแม่ข่ายเป็นแม่ทีม แล้วบรรดาลูกทีมเนี่ย
จะมีคนดังอย่างดารานุ่มบอลกำมัน มีคุณโตศักดิ์สิทธิ์นักร้องดังด้วยนะครับ
บอกว่ามาให้ปากคำในฐานะพยาน เจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมหลักฐานต่าง
นำไปพิจารณาประกอบกับสำนวนเรื่องอื่นต่อไป
หลังจากนั้นถึงจะมีการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

จะแจ้งข้อหากับใครเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
แต่ในส่วนนี้ยังเป็นในส่วนของฐานะพยานอยู่นะฮะ
แต่กรณีคุณพิงกี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย
นี่คือในส่วนของจำเลยที่สารประทับรับฟ้องไปแล้ว